ไม่แน่ใจนะคะว่ามันผูกโยงเรื่องของโควิดสิบเก้าที่ก๊อฟเล่าหรือเปล่า
เพราะโควิดสิบเก้าเนี่ยเศรษฐกิจก็ย่อยยับไปตามกันคนก็ตกงาน
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้โจรมันเยอะขึ้นค่ะ
คุณการซินีเธอบอกว่าเดือนเดียวเนี่ยมาถี่ยิบเลยไอ้เจ้าโจรเนี่ยนะคะ
มาขึ้นบ้านเธอถึงสามครั้งแล้วเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งเนี่ยค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งคุณการซินีเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำร้านนี้แหละ

นะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้นะคะ
หัวขโมยเนี่ยใช้เสื้อก๊อฟพี่เบิร์ตไม่ได้ใช้แมสนะ
ใช้เสื้อปิดบังใบหน้าปีนขึ้นรั้วแล้วก็เข้ามา
ค้นลิ้นชักในร้านขายของชำ
คุณการซีดีนามสกุลจิตวรเศษนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ช่วงตีสองของคืนสิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
เดาซิได้เงินไปเท่าไหร่หลักพันสองพันกว่าบาท
คุณการซินีเล่าบอกว่าคุณนักข่าวค่ะดิฉันทุกข์ใจเหลือเกิน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วในรอบหนึ่งเดือน
ที่ถูกโจรขึ้นบ้านครั้งแรกเกิดขึ้นช่วงเที่ยง

เที่ยงคืนของวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้า
แต่ตอนนั้นเธอตื่นเข้ามาที่ห้องน้ำก็มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ก็เลยร้องตะโกนขโมยขโมยก็เลยทำให้คนร้ายตกใจหนีไป
ครั้งแรกไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปแต่เอาเหอะโจรขึ้นบ้านเนี่ยเราก็กลัวนะ
มันอาจจะไม่เอาทรัพย์สินมันอาจจะเอาชีวิตเราไปก็ได้นะ
ถ้าเกิดเวลามันกลัวมันจวนตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกผ่านไป สิบสอง ธันวาคมใช่ไหมครั้งที่สองค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสอง ธันวาคม
คนร้ายเข้ามาในบ้านอีกแต่คราวนี้เธอไม่ได้รู้ตัวนะคะ
รู้ตัวอีกทีตอนเช้าว่าเงินในกระเป๋าเงินทอนกว่า หนึ่งพัน บาทมันหายไป
ก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้ง
อืม ติดตั้งค่ะสุดท้ายครั้งที่สาม
จึงจับภาพโจรขึ้นบ้านครั้งที่สามได้เห็นกันจ่ะเลยนะคะ
คราวนี้โจรมันได้เงินไป สองพัน กว่าบาทค่ะ
บอกว่าได้หลักฐานชัดเจนแบบนี้นะคะ
ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้ที่สพท่าพล
แต่ตอนนี้คือรออยู่นานครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอตำรวจ
เอ้าเลยต้องรีบกลับมาดูแม่ที่สูงอายุแล้วนะคะ
อนให้ตำรวจในท้องที่ช่วยติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้หน่อยค่ะ
เนี่ยคุณตำรวจครับพี่เขาช่วยหาหลักฐานมาให้แล้ว
ก็ยังไงช่วยติดตามตัวคนร้ายหน่อยขึ้นบ้านทั้งสามครั้งแล้ว
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสพท่าพลเมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะ
โควิดมาโจรก็เยอะขึ้นด้วย